ดูความคืบหน้ากรณีที่อาสาสมัครตำรวจตีนโหด
ต้องใช้คำนี้ไปถีบรถมอเตอร์ไซค

จนกระทั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
เรื่องนี้ก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ล่าสุดค่ะ
ผู้กำกับสพสำรงเหนือ

โดนย้ายไปช่วยราชการที่ ส่วนกลาง
นางสาวนัทยาความสำโรงพร้อมกับครอบครัว
วันนี้ก็เดินทางมาที่สถาบันนิติเวศ

เพื่อรับร่างของนายธนกรศรีชาติ

ซึ่งบอสเสียชีวิตจากการถูกอาสาสมัครตำรวจ
สพสำรงเหนือค่ะ
ถีบรถจักรยานยนต์ล้มภายในซอยมิตรอุดม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
นางสาวนัทยาบอกแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุ
นายธนกรแฟนนุ่มได้ขี่รถ
พาตัวเองไปห้างสรรพสินค้าย่านสำรงเหนือ

แต่ว่าแฟนคือไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็แฟนไม่มีใบขับขี่ด้วย
ก็เลยกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะจับแล้วก็ปรับ ความผิดกลัวความผิด
ที่สำคัญไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับ
แต่ปรากฏว่าก็มีตำรวจวิ่งตามมา

ถีบรถจักรยานยนต์จนเซไป
ชนกับกำแพงแฟนนุ่มก็ล้มลง

ส่วนตัวเธอก็กระเด็นถลายไปชน

แต่ว่าเคราะห์ดีเธอได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
เธอก็เลยรีบลุกขึ้นมาดูแฟนนุ่ม
ปรากฏว่านอนหายใจรวยรินแล้วก็กระอักเลือดแล้ว
สอบถามอาสาสมัครตำรวจคนดังกล่าว
อ้างแบบนี้บอกว่าเขาแค่ยกขาขึ้นมา

จะนำตัวแฟนไปส่งที่โรงพยาบาล
โดยอาสาสมัครคนที่เกิดเหตุก็นั่งรถไปด้วย

เหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บที่แผล
เป็นแผลที่แขนขาแล้วก็เท้าซ้าย
แล้วก็คิดว่าอาสาสมัครเนี่ยทำเกินกว่าเหตุสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไปฟังเสียงแฟนของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ วัยรุ่นนะคะเวลาเจอตำรวจเขาก็ต้องตกใจเพราะรถเขาไม่มีอะไรเลยทะเบียนเขาก็ไม่ติดหมวกเขาก็ไม่ใส่ใบขับขี่ก็ไม่มี รู้ไหมว่าตอนนั้นอาสาทำอะไร ไม่รู้ค่ะคือคิดว่าเขาจะมายืน
ไปฟังเสียงแฟนของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
ส่วนนางทัศนีพุทธบุตร
ซึ่งเป็นพี่สาวของแฟนคุณบอสผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะคะ
ขณะนี้ตำรวจได้เรียกน้องสาวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ยังไม่ได้บอกรายละเอียดทางคดี
สำหรับผลการตรวจพิสูจน์การเสียชีวิตจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุบอกว่าบอสเสียชีวิตจากกระโหลกศีรษะแตก
เลือดตกในสมองจากของไม่มีคมกระแทก
ซึ่งต่อจากนี้ครอบครัวจะดำเนินการทางกฎหมาย
เพื่อเอาผิดกับอาสาสมัครที่ก่อเหตุค่ะ

แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้จีบ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเขาบอกว่าแค่ยกขายังไม่ทันได้โดน
เขาพูดแค่นั้นแล้วเขาก็ปัดคือไม่คุยกับพวกหนู

เขาไปขอโทษคือไปไหว้ขอโทษเฉยค่ะ

แล้วต่อจากนี้เราจะดำเนินการยังไง

จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดด่านสำโรง

แล้วก็จะมีการ พิธีชาปนกิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะมีคำสั่งย้าย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รวมทั้งย้ายรองผู้กำกับปราบรามและสารวัตรปราบราม
ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยให้เหตุผลว่า
รายงานเหตุล่าช้าไม่สอดส่องดูแลความประพฤติผู้ใต้บังคับบัญชา
รวมทั้งอาสาสมัครจนทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านนายธนชพันธ์ ตั้งพิพัฒน์อาสาสมัครตำรวจ ผู้ก่อเหตุ
ถูกแจ้งข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขณะนี้ตำรวจได้นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับอาสาสมัครตำรวจ
คืออาสาสมัครตำรวจมีไว้เพื่อแบ่งเบาภาระตำรวจ
แต่กลับกลายเป็นเพิ่มภาระแบบนี้ไม่ถูก
อาจจะต้องดูว่ามีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ
ที่จะช่วยในการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่นะคะ